มาดูเรื่องหลอนกันสักหน่อยนะคะเพราะว่าเช้าแล้วเล่าเรื่องหลอนได้
พ่อลูกคู่หนึ่งค่ะขับรถผ่านวัดจู่ลูกบอกพ่อพ่อทำไมเขาตามหนู

ใคร ตาม จะอะไรตามได้เขาบอกว่าเป็นผีตาม
ตามหนู ไม่เขามาตาม หนู อะ พ่อทำไม เขามา ตาม หนู อะ เนี่ยคนอะ อยู่ที่ข้างหลัง ใครใคร ใครใครหลุดอะ ไอตัวเล็กอะถึงจะเหนื่อยไง ปกติมันจะตื่นแค่ ตื่นไง ใครมาตามหนูอะ ไหนอะ คอ พ่อจะอุทิศส่วนบุญ
จะกุศลลูกจะสวดมนต์ถ้าเขาไม่ลงไปนะ
มองใครลูก ลงไปยัง ลงไปยัง อานุสาวินาชิตาลิสัง คน
สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัพ

สวดมนต์เลยเริ่มต้นสวดมนต์เลย
เล่าเรื่องราวบอกว่าวิญญาณตามนั่งกระบะท้ายรถ
จังหวัดลบบุรีค่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตอนหกโมงเย็นประมาณนี้นะลูกสาวทักขึ้นมาเลย
ตามในคลิปเลยพ่อพ่อมีคนตามหนูมาว่าอย่างนั้น
และนั่งอยู่หลังรถด้วย ตัวพ่อเองมองกระจกหลัง
ไม่เห็นนะลูกก็เรียกตอนนั้นก็ตั้งสติ
ขับเลยมาประมาณห้าร้อยเมตรค่ะลูกบอกมีคนตามมา
เพิ่มมาอีกสองอันแน่ ขึ้นมาเพิ่มอีก โอ้
ตายแล้ว พ่อเริ่มสวดมนต์แล้วค่ะแผ่เมตตาด้วยนะคะ
และหลังจากนั้นช่วงผ่านริมคลองน่าจะเป็นตรงนี้ริมคลองแล้วนะ
สวดคาถาชินบัญชร เขาเชื่อกันว่าถ้าสวดคาถาชินบัญชร อ่า
ไม่ชอบผีตะเลิศผีจะอยู่บนรถไม่ได้
แล้วไปไหม อุ้ย สุดท้ายต้องทำไง? ไม่ค่ะ
ผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ไม่เหรอ ไม่ค่ะ แผ่แผ่แผ่ส่วนบุญที่ส่วนหนึ่ง
แต่ขอเพิ่มอีกสักหนึ่ง คาถาพระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู อะไรอะไรอะไร
โอ้โห แล้วขับแบบนี้หลอนแบบนี้สวดมนต์ไปด้วย

พ่อก็กลัวลูกก็กลัว
สวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิแผ่เมตตาขับรถ
ถึงคลองชลประธานเข้าสามแยกโคกกระเทียม

ลูกก็บอกว่าวิญญาณยังตามอยู่พ่อ
ทำยังไงดีนะสงสารจังเลย
สุดท้ายแผ่เมตตาสวดภาวนาแล้วผีน่าจะได้รับส่วนบุญ
ลูกบอกว่าลงจากรถไปแล้วพ่อ

และช่วงที่ที่ลูกพูดคำว่าลงจากรถพ่อบอกว่าได้กลิ่นทูบ
อ่อน อ๋อกลิ่นธูปเหรอ

ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะกลับไปสักการะสารเจ้าพ่อเทพจังหวัดลบบุรี
ทำไมต้องกลับไปที่ศาลนี้เพราะจุดนั้นเป็นจุดแรกที่ลูกเริ่มทักว่า
พ่อทำไมเขาตามหนู

ก็เลยบอกว่าคิดว่าน่าจะมาจากสารนี้นะคะ
ใครที่อยากดูต่อนะคะชื่อยาวนิดนึงนะคะตรงติ๊กต๊อกตรงนั้นเข้าไปดูได้นะคะ
อาจจะขอโดยสารมาด้วยก็ได้

เอาคลิปนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ